นี่คือการต่อสู้เพื่อช่วงชิงตั๋วผ่านเข้ารอบใบสุดท้ายของ

เพราะว่าหนูพร้อมสู้ได้แน่นอนค่ะ

พี่ไม่ได้เขียนคอมเมนต์อะไรเลยอะชอบค่ะ
คิดไม่ออกว่าใครควรจะชนะ